สิ่งที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังในช่วงตลอดกิน

วันนี้จะพาไปเยี่ยมเยือนกับร้านเป็ดย่าง
ชื่อว่าร้านฉ่อยเป็ดย่างครับ
เป็นร้านดังแถวท่าน้ำสิริราช
มากว่าหกสิบปี
นี่มาในชื่อใหม่ช่อยเป็ดย่าง
ตอนนี้เขาขายอยู่แถวถนนพุทธมนตรสายสอง

ไปตลอดกินมาแล้วบอกเลยว่าอร่อยอย่างนี้

สุดยอดสุดยอดไปติดตามพร้อมกันเลยครับในช่วงของตลอดกิน
คุณผู้ชมเห็นหน้าของผมใหญ่อย่างนี้เป็นโลโก้อยู่แล้วของความอร่อย
ไปที่ไหนก็มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเพราะว่าถ้าไม่อร่อย
ไปว่าทีมงานนู่นอย่ามาว่าผม
ไม่เอาไม่พูดแซวเล่นปะโถ
วันนี้ของอร่อยรอเราอยู่และแน่นอนเราเองก็พร้อมแล้วเช่นกัน
ที่จะออกตัวไปเพื่อไปตามล่าของอร่อย
ยังไม่พร้อมสิปะโถก็ในเมื่อยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยกันเลยปะโถเออ
ขอโทษทีครับคุณผู้ชมก่อนออกเดินทางทุกครั้งเนี่ย
ผมจะต้องเตรียมความพร้อมสักหน่อยต้องเคลียร์กระจกให้ใส
เพื่อเปิดมุมมองการขับขี่ให้ชัดเจนซะก่อน
สำหรับ All New Isuzu D-Max Highlander คันนี้
สะอาดหมดจดเรียกว่าไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่อย่างแน่นอน
ก้านปัดจะทำงานอัตโนมัติเมื่อมีฝนตก
นอกจากนี้ระบบอัตโนมัตินี้ยังสามารถปรับจังหวะการปั่น
ตามความหนักเบาของฝนที่ตกด้วย
ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขับขี่ตอนหน้าฝนได้ดีมากๆเลยล่ะครับ
เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับย่านพุทธมณฑลสายสอง
เขาบอกว่าย่านนี้มีร้านดีร้านอร่อยอยู่แต่ผมหายังไงก็ไม่เจอ
อะไรจะมาเวอร์ขนาดนั้นเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงยหน้าขึ้นไปเอา ช่อยเป็ดย่างน่าจะเป็นร้านนี้นะ
แต่ผมว่าต้องไปถามคนแถวนี้ก่อนว่ามันใช่จริงหรือเปล่านะ
งั้นตามมาตามมาตามมา อืมเจอพี่คนนี้แล้ว ไปถามพี่เขาหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
กำลังตามหาร้านเนื้อร้านหนึ่งที่เขาว่ากันว่าอร่อยมาก
ร้านไหนพี่รู้จักไหม ชอยเป็ดย่างเลยครับ
หอย เป็ดย่าง ร้านนี้นะ ร้าน นี้แหละครับ ถูกต้องเลยครับมาถูกที่แล้วครับ
งั้นมาถูกแล้วงั้นเดี๋ยวจะเข้าไปทานเป็ดย่าง
แล้วรู้จักพี่ฉ่อยไหม โอ้ยรู้จักดีเลยครับเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักเลยครับผม งั้นเข้าไป
เลยดีกว่าครับพาผมไปเลยฮะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเดินเข้ามาในร้านแล้วคนเยอะจริงๆเลยนะ น่าจะอร่อยแหละ อ่า ได้ได้ได้ได้ได้ขอบคุณมากเลยนะ พี่ คืองี้มานั่งในร้านอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะได้ชิม ครับผม แน่นอนครับ เดี๋ยวเชิญเชิญพี่อาร์มนั่งก่อนเลยครับ ครับ ผม

ก็เลยเออเอาชื่ออะไรดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
จะไปเอาชื่อที่บ้านมาใช้เกิดมันพลาดพลั้งไปก็เสียชื่อเขาเปล่า
ก็เลยนะเราเอาชื่อเราเองเลยละกันก็โอเคดูจีนๆดีอะไรเงี้ย
กลายเป็นฉ่อยเป็ดย่างตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ ครับ
แต่ถ้าให้นับเรื่องของสูตรการทำจริงๆเนี่ย
นี่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่สืบทอดต่อกันมาสักกี่ปีได้
โอ้ก็ประมาณกว่า หกสิบ ปีได้แล้วครับ
ตั้งแต่รุ่นอากงยันมารุ่นป๊าป๊าผม จนมาถึงรุ่นผมเนี่ยแหละครับ
ครับผมที่เราเพิ่มเสริมเติมขึ้นมาครับผม

ใช่ครับ ครับของเราก็เน้นเนื้อนุ่มหนังกรอบนะครับแล้วก็ตัวน้ำราดเอง หนังกรอบเหรอ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังมีความสงสัยอีกอย่าง

ก็จริงๆแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่า

มันเกิดจากการที่เขามาสุ่มชิมเองโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
แต่สิ่งที่เราทำอยู่สม่ำเสมอของเราก็คือในเรื่องของคุณภาพอาหาร นะครับ เฮ้ย
เรื่องของรสชาติแล้วก็ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป
ซึ่งอันนี้แหละครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่
ทำให้เราได้รางวัลตัวนี้มาถึงสามปีซ้อนครับ
โอ้โห น่าภาคภูมิใจ
เดินทางมาถูกร้านถูกที่ถูกทางแล้วคุณผู้ชม

คือยังไม่ถูกต้องอาหารเลยนี่โต๊ะยังว่างอยู่เลยเนี่ย
ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย วันนี้เตรียมอะไรไว้บ้างครับ ครับ โอ้

งั้นพี่ชอยช่วยจัดมาให้ผมเลยได้ไหม เอาได้สิครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะชิมกันผมว่าคุยกันถึงเรื่องของเมนูของพี่ก่อนดีกว่า อย่างแรกเลยอาเป็ดย่าง ที่บอกว่าเป็นสูตรหกสิบปีสืบทอดมาจากอากงอาม่าเนี่ยนะอ๋อได้ครับ ครับผม ครับ
พวกเครื่องเทศเราหมักอะไรยังไงใช้เวลา นานไหมอ่าเราก็มี เครื่องเทศหมักครับเราหมักครั้งทั้งคืนเลยครับแล้ว ก็ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเทคนิคและวิธีการย่างก็มีส่วนที่ทำให้เนื้อมันนุ่มให้หนังมันกรอบสวยงาม ครับผม ฮะ หมักค้างคืน อืม นี่ เอาอย่างแรกที่เราต้องทานเลยนะเป็ดย่าง
มันเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันเหมาะกับตัวน้ำราด

ต่อเลยคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เป็ดเกี๊ยวกุ้งต้มยำน้ำข้น โอ้ยชื่อยาว ครับ คือแต่ก่อนก็จะมีแค่บะหมี่

อันนี้เกี๊ยวต้มยำมะนาว
ครับ อันนี้สายหมูกรอบครับต้องมาครับ
หมูกรอบ แล้วเป็นต้มยำอารมณ์แบบน้ำใสอะนะ

โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสองอย่างผ่านไป
คือมีแบบน้ำข้น ครับ ส่วนแบบนี้เป็นแบบน้ำใส

คือแบบน้ำข้นเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นของมัน
มีความหอมหวานมันแล้วทานไปกับเป็ด
ต้องทานบะหมี่นะผมแนะนำให้ลองทานเป็นบะหมี่เหลืองเป็ด
ส่วนชามนี้นะครับเป็นแบบน้ำใส
คือมันจะได้กลิ่นหอมของมะนาวที่มันโดดมากเลย

เนี่ยมันหอมแล้วมันก็เปรี้ยว

คือมันเปรี้ยวแบบนวลที่แบบหอมมะนาวแล้วก็มีความหวานด้วย ครับ
ชามนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก
ใครอยากกินอะไรเย็น เย็นตะโฟไหมเล่า
เย็นตะโฟของเราเนี่ยเห็นบอกว่าตัวเครื่องตัววัตถุดิบต่าง

ก็จะมีเป็นลูกชิ้นปลานะครับ มีเอ่อหือกล้วย มีลูกชิ้นกุ้งนะครับอืม อ่า

เมื่อสักครู่เย็นตะโฟทานไปผมว่ามันรสชาติกลมกล่อมจริงๆ
น้ำซุปนะครับมันเข้ากันกับตัวน้ำเย็นตะโฟ
ผมแนะนำลูกชิ้นปลาผมชอบมากเพราะทานเข้าไปมันเด้ง
ยังกระเด้งอยู่ในปากอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ลองมาพิสูจน์กับตัวเองให้ได้รู้ว่าเย็นตะโฟเขาก็ทีเด็ด
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนี่ชามนี้ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวเส้นแห้ง

เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาพริกสดครับ

ก็คือจะอยู่ตัวที่น้ำจิ้มพริกสดที่เป็นสูตรของทางร้านที่ปั่นขึ้นมาเองนะครับ

แล้วเราก็ดีไซน์ให้ออกมากินกับเป็นพวกเนื้อปลากับลูกชิ้นปลานะครับ
เป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับแต่ว่าเวลาคลุกไปในก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยครับ
โอ้โหเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นแห้งที่รสชาติกลมกล่อมนะน้ำยำที่เราทำมาดูแบบ ไม่เหมือนที่อื่นอะ
โอเคมันออกเป็นในทางซีฟู้ด แต่หลักๆมันหอมมะนาวมากเลยนะ ครับ ครับ
ยังไงยังไง อืม เราโอเราใช้มะนาวแท้เลยครับผม
ส่วนนี้ของทานเล่นที่ไม่ได้มาแบบเล่นๆเพราะว่าชุดนี้เซตนี้เนี่ยสั่งกันแทบทุกโต๊ะ
ก็สั่งกันเยอะครับเริ่มเริ่มเราก็ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแต่ พอลูกค้าก็ชอบครับอืม
เราก็เลยจัดออกมาเป็นให้ลูกค้าได้ทานแบบเต็มที่ในเครื่องเป็นของทานเล่น
อยากจะรู้จังเลยที่เราทานมันไปเมื่อสักครู่มีค่าเสียหายยังไงบ้าง

อย่างเป็ดย่างจานนี้ถ้ามาเป็นจานแบบนี้เท่าไหร่

เกี๊ยวยำมะนาวหมูกรอบ อันนี้ก็แค่หกสิบบาท อ่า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

และในสัปดาห์หน้านะครับ ผมและรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก

มากจริงดิฉันก็ไม่รู้หรอกพูดตามคุณตลอดเลย

ก็อยากจะให้ไปเหมือนกันว่างก็พาไปสิพาเพื่อนพาฝูงไปบ้าง
ได้ ถนนพุทธมนตรสายสองย่านนั้นเป็นถนนที่แบบว่ามีของกินเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะมาฝากอีกเรื่อยๆนะครับกับช่วงตลอดกินนะ